โดยระบุว่าเกาะนี้ก็คือเกาะหวาย

มีคนไปตรวจสอบแล้วนะคะก็คือเจ้าหน้าที่โดยตรงนี่แหละ
ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตรสองค่ะ
ไปตรวจสอบพื้นที่เกาะหวายใช้เวลาสี่สิบห้านาที
ตรวจสอบหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นพิกัดดาวเทียม
แล้วก็นั่งสปีดโบ๊ทไปรอบนะคะหลังจากที่มีคนประกาศขาย
ล้านนะคะเอาสรุปเกาะหวาย

ตามที่คนโพสต์ไปว่าจะขายขายเนี่ย
พบว่าเป็นของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
มีที่ดินแปดไร่สองงานเศษอยู่ใกล้ๆกับชายหาด
และที่ไม่ได้เป็นเกาะส่วนตัว
ตามที่โพสต์ประกาศไป
สอบถามเจ้าของรีสอร์ทค่ะเบื้องต้น
เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าไม่ได้มีการประกาศขายที่ดิน
ตามที่มีคนเอาไปโพสต์ไปตอนนี้ทางรีสอร์ทเสียหาย

เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าตอนนี้ให้ฝ่ายกฎหมายแล้วแหละ
หาหลักฐานเพิ่มเติมเพราะได้รับผลกระทบ
ลูกค้าบางคนจองไปแล้วเกาะหวายที่พักจุดนี้นะคะ

บางคนยกเลิกไปเลยเขาบอกเขาได้รับความเสียหายนะคะ
จากการตรวจสอบพบเอาเรื่องของการบุกรุกนิดนึงนะคะ
มีการบุกรุกพื้นที่อุทยานก็จะดำเนินการตามกฎหมายทันที

และหากตรวจสอบแล้วไม่เป็นความจริงว่ามีการโพสต์ขาย
คนที่โพสต์มีความผิดไงตามพรบคอมพิวเตอร์
สำหรับที่ดินแปลงอื่นบนเกาะหวาย
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเกาะช้างจะตรวจสอบ
ทั้งด้านเอกสารการครอบครองและพิกัดที่ดิน
อย่างละเอียดอีกครั้งต่อไป

หลังจากที่กรณีนี้ เป็นเรื่องดังในโลกโซเชียลมีเดียขึ้นมา
ฉะนั้นรีสอร์ทรายอื่นตอนนี้รอตรวจสอบเลยค่ะ